คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปดูของเก่าแก่ของโบราณกันต่ออีกหนึ่งที่นะคะ
ในจังหวัดขอนแก่นรู้จักสิมไหม

รุ่นคุณไม่น่ามีสิวแล้วอะ

สิมโบราณหรือว่าโบสถ์โบราณเก่าแก่
คุณผู้ชมมีอายุกว่าสองร้อยปีเลยนะคะ
ก็สภาพตอนนี้ก็ยังสมบูรณ์เรียกได้ว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว

เขามีความเชื่อกันด้วยนะว่าถ้าเกิดชาวบ้านได้เข้าไปกราบที่โบสถ์เก่าแก่แห่งนี้นะฮะ
ครั้งเพิ่มพลังชีวิตได้๑ปี

นี่นะคะชาวบ้านแล้วก็คนเท่าคนแก่เขาบอกว่า
สิมหลังนี้คือสิมมหาอุด
เพราะว่ามีทางขึ้นและลงเพียงทางเดียว

แล้วก็เชื่อกันว่าอย่างที่บอกไปว่าใครได้ไปกราบไหว้หนึ่งครั้ง
เพิ่มพลังชีวิตหนึ่งปีไปเลย
นายยอดยิ่งจันทนพิมพ์นายกเทศมนตรีเมืองศิลาบอกว่า
สิมหลังนี้ได้รับรางวัลพระราชทาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ประเภทรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่นประจำปี สองพัน
จากสมาคมสถาปัตยกรรมในพระบรมราชุปธรรมด้วย
ซึ่งจากการร่วมมือร่วมใจกันทำนุบำรุงของคนในชุมชนท้องถิ่น
ทำให้สิมเก่าแก่หลังนี้แห่งนี้เนี่ยนะคะสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย
อาจจะดูเก่าดูแก่แต่ว่ายังดูสมบูรณ์นะ

สิมแห่งนี้มีลักษณะเป็นสิมทึบพื้นบ้านเนี่ยบริสุทธิ์นะคะ
มีเสารับปีกนกหลังคาซ้อนสามชั้น
ตกแต่งตามวิถีของคนอีสานค่ะ
บริเวณทางเข้าก็จะมีนายธวรบาลทั้งสองฝั่ง
นอกจากนี้จะมีภาพวาดของตำรวจสมัยโบราณยืนปกปักรักษา
และที่บริเวณบ่าของนายทวรบาลเนี่ยนะคะก็จะมีอักษรย่ออดเขียนเอาไว้
ซึ่งหมายถึงว่าในอดีตนั้นขอนแก่นขึ้นอยู่กับเขตอำนาจการปกครองของคณะสงฆ์อุดรธานี
สื่อถึงความเป็นสิมโบราณที่มีอายุเก่าแก่เป็นร้อยปีได้อย่างเด่นชัดมากนะคะ
พระอุโบสถหรือสิมอีสานหรือโบสถ์นี่แหละค่ะ
เป็นลักษณะของสถาปัตยกรรมพื้นบ้านอีสานที่มีรูปแบบเรียบง่าย
และต้องบอกว่านับวันเราจะหาสิมโบราณที่ยังคงความสมบูรณ์ได้ขนาดนี้ยากมากนะคะ
ดูจากสถาปัตยกรรมต่างบอกได้เลยว่าเป็นสถาปัตยกรรมโบราณของภาคอีสานเลย
จริงอย่างที่น้องใบตองบอกหลายคนเชื่อเลยว่าอาจจะไม่รู้จักสิ่ง
ไม่รู้ บอกว่าสิมน่ะคืออะไรไม่รู้นะครับ
คุณชนะก็รู้แต่สิว วันบีบแต่สิวนะคะ

มันก็ขึ้นบ้างก็ยังวัยรุ่นอยู่
นี่แต่ว่าสวยงามมากคุณดูนะอายุเป็นร้อยปีนะ
แต่ว่าเนี่ยยังไม่มีร่องรอยของความเสียหายใด

แนะนำไปกราบไหว้กันเห็นบอกว่าไปกราบไหว้ครั้งหนึ่งก็พลัง

สุดยอดจริงนะของเก่าของโบราณ